คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีพลเมืองดีพยายามจะไปช่วยชีวิตคนอื่นแต่สุดท้ายตัวเองเสียชีวิต
แต่ว่าน้ำท่วมรถตกข้างทางรถตกน้ำชาวบ้านก็มาช่วย
จังหวะนั้นมีกระบะอีกคันนึงพุ่งตกน้ำเหมือนกัน
พลเมืองดีคนนี้ไปช่วยกระบะคันนั้น กลายเป็นตัวเองจมน้ำค่ะอ่า
ไม่มีเชือกเลย เอาเรือเรือมาไอ้คนนั้นเป่าก่อน คน
เนี่ยค่ะที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้ให้ ถนนสร้างใหม่ค่ะเชื่อมระหว่างคอสะพานวัดบันได

กับคันกั้นน้ำชลประธานสายวัดโคกทองวัดสุวรรณเจดี
ก็กู้ภัยก็พยายามจะเอาเรือไปค้นหานะคะ
เพราะว่าน้ำมันแรงมาก น้ำท่วมสูงมาก ครับ
เราก็เลยได้คุยกับเพื่อนของพลเมืองดีคนนี้

เล่าให้ฟังว่าตัวเขากับเพื่อนที่จมน้ำไปเนี่ยขับรถมาด้วยกัน
ติดตั้งแอร์ที่อำเภอบางบานกำลังจะกลับที่นนทบุรี

รถตกไหลทางจมน้ำไปครึ่งคัน
ชาวบ้านต้องมาช่วยเข็นรถขึ้นมาสักพักหนึ่งมีกระบะ
ประสบเหตุเหมือนกันตกน้ำเหมือนกัน
พลเมืองดีคนนี้ ที่เขากำลังพยายามที่จะช่วยรถของตัวเองอยู่อะค่ะ
ไปช่วยคนอื่นก่อนไปช่วยรถกระบะก่อนวิ่งไปแบบไม่คิดชีวิตเลย
พลาดล้มตกขอบถนนน้ำพัดไปกลางทุ่งนา
จมไปแล้ว มันจมไอ้หิน
รถสตาร์ทไม่ติดเลยก็ คันนี้ก็วิ่งมาครับ
ตรงนี้แล้วก็พุ่งไปต่อแล้วก็น้ำก็พัดไปเลยครับ
เขาร้องแล้วเขาก็จับจับเรือไม่โดนครับ
จับเรือ อ๋อคือมีชาวบ้านเราไปช่วย อืม ครับ ครับ ไปโดนโดนคางเขาครับ

คุณผู้ชมค่ะผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่ประยุทธ์อายุห้าสิบหกปีบอกว่า
โอ้โหเสียใจกับพลเมืองดีท่านนี้จริงอะ
เขาเป็นคนนอกพื้นที่ไม่คุ้นเส้นทางไม่คุ้นถนนเนี่ย
แต่พยายามจะไปช่วยคนอื่นไปช่วยคนขับรถกระบะ
คุณผู้ชมคะคนขับรถกระบะที่พลเมืองดีไปช่วยปลอดภัยดีนะ
คนขับรถกระบะช็อกเลยตกใจเสียใจทำอะไรไม่ถูก
โอ้โห นี่ค่ะแล้วก็มีการถ่ายภาพเอาไว้ได้ตามที่คุณผู้ชมเห็นภาพซ้ายมือนะคะ
จังหวะที่คือเป็นวินาทีชีวิตวินาทีสุดท้ายที่พลเมืองดีท่านนี้จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา
แล้วถนนกับ ข้างล่างมันไม่รู้เลยนะ คือมันเป็น
ไม่รู้ตรงไหนถนนตรงไหนทุ่งนาตรงไหนยังไงคือเป็นน้ำไปหมดนะคะ
หลังเกิดเหตุมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์นำเรือไปค้นหาพลเมืองดีท่านนี้ ครับ
ก็หากันงมหากันกลางทุ่งนาน้ำท่วมสองเมตรกว่านะคะ
ชั่วโมงกว่าเจอร่างของพลเมืองดีท่านนี้ต้องขอแสดงความเสียใจจริงๆ
พลเมืองดีท่านนี้ชื่อว่านายมงคลคุณเพียรอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ จมน้ำ
โอ้โหพอทุกคนเห็นก็ร้องไห้กันโดยเฉพาะญาติของนายมงคลพลเมืองดีเป็นลมไปเลย
เจ้าหน้าที่ต้องอุ้มลงเรือไปปฐมพยาบาลญาติบอกว่าตัวผู้เสียชีวิตกำลังจะบวชค่ะ
ปลายเดือนนี้จะบวช เนี่ยเป็นลมไปเลยนะคะแล้วมาเกิดเรื่องแบบนี้ซะก่อน
ผู้ใหญ่บ้านคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกเลยว่าด้วยความที่ผู้เสียชีวิตเป็นคนนอกพื้นที่
หมายถึงรถของพลเมืองดีนะคะตกไปข้างทางเครื่องยนต์ขัดข้องชาวบ้านมาช่วยซ่อมรถกันอยู่
กระบะโอ้โห ตกน้ำไปอีกคันหนึ่งพลเมืองดีเห็นไปช่วยแบบไม่คิดชีวิตตัวเองเลยอะคุณผู้ชม
คือพุ่งไปช่วยคนขับรถกระบะทันทีแต่กลายเป็นว่าตัวเองพลาดตกน้ำค่ะ
ทุกคนพยายามจะช่วยแล้วแต่ช่วยไม่ทัน ตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลเสนานะคะ
แล้วก็มอบร่างของผู้เสียชีวิตให้กับทางครอบครัวเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ